โปรแกรมของสโมสรฟุตบอลนะครับ
ไทยลีกเนี่ยก็แข่งขันเปิดฉากเป็นทางการ

ของความยุติธรรมซึ่งจริงทุกคนอยากจะเห็นก็คือ
แต่พอใช้แล้วใช้ถี่เกินอ้าวดันมีกระแสบอกไม่ชอบอีกนะครับ
ล่าสุดเนี่ยนะครับเกมเมื่อวานนี้นะครับ

ในเกมเนี่ยมีใบแดงสองใบนะครับ

ว่าไม่พอใจการทำหน้าที่ของผู้ตัดสิน
เพราะผู้ตัดสินเหมือนจะพยายามขัดขวางผู้เล่นในทีม

เนื่องจากก่อนเกมผู้ตัดสินได้เช็คเรียบร้อยแล้ว
แต่พอครึ่งหลังผู้ตัดสินได้พยายามจะดึงผู้เล่นของเมืองทองออกทีละคน
ทำให้การจัดรูปแบบทีมนั้นเนี่ยรวมไปหมด
การที่ผู้เล่นของเมืองทองออกไปทีละคนเนี่ยก็ทำให้

พร้อมทั้งกล่าวเสริมอีกว่าหากผู้ตัดสินเนี่ย
ยังคงเป็นแบบนี้ในอนาคตข้างหน้าคงเป็นเรื่องยากที่จะพัฒนา

นี่คือที่สุดแล้วนะครับณขนาดนี้ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมเชื่อว่ามันก็
ที่เสียเปรียบนะครับ ใช่ครับ มีสิทธิ์ที่จะที่จะพูดแหละ
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยการตัดสินมันก็ผ่านไปแล้วกับผลการแข่งขันนะครับ
ไปดูมุมของทางโค้ชโชคบ้างครับโชคทวีพรมรัฐ
อันนี้ก็มีกระแสข่าวตอนนั้นบอกว่าโอ้โหพอคุมทีมช่วงปรีซีซั่นไม่ดีเนี่ย
บอกว่าอยากจะแฟนบอกว่าอยากให้ปลดโค้ชโชคเลยแต่
ให้สัมภาษณ์ว่ารู้สึกคลายความกดดันหลังจากที่การท่าเรือ
สามารถปลดล็อกชนะนัดแรกของฤดูกาล

ไม่ดีแล้วก็ไม่สามารถที่จะเพย์ออฟ

ได้พอดีพอดีกับการท่าเรือต้องการเลยครับ

แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่การท่าเรือ
ต้องพยายามทำผลงานให้ดีขึ้นให้ต่อเนื่องนะครับ

แล้วก็ยังคงต้องทำงานหนักกันต่อไปนะครับ